คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยครับว่าใครรู้จักคุณลุงคนนี้บ้าง
มีคนไปเจอนะเดินอยู่ริมถนนอุ้มตุ๊กตาลูกเทพ

เดินเท้าจากฉะเชิงเซาต้องการจะกลับบ้านที่หนองบัวลำพู

กู้ภัยไปถามมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะถึงเมื่อไหร่คุณลุง
ลุงบอกว่าถึงแม้มันจะเดินสองเดือนผมก็จะเดินเพราะผมไม่มีเงิน
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิสิ่งที่มีคือตุ๊กตาลูกเทพตัวนี้
น้องเสื้อเหลืองหมวกฟ้าเนี่ย
คนที่ไปเจอคืออาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูล
นิธิร่วมกระตันยูเขตสพระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

คุณลุงเนี่ยใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีแดงเนี่ย
สะพายกระเป๋าใบหนึ่งอุ่มตุ๊กตาลูกเทพเนี่ย
มาทราบชื่อต่อมาคือนายสมยศกัญญาสายอายุหกสิบปี
เดิมเนี่ยเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหา

วันแล้วตากฝนตากแดดตากฝนมาสองวันแล้ว

หนองบัวลำพูแล้วทำไมลุงไม่ขึ้นรถอะไม่มีเงินสักบาทเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่วันจะถึงหนองบัวลำพูแต่จะขอเดินแบบนี้แหละ

ไปฟังตอนที่เขาคุยกับกู้ภัยหน่อยฮะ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
ฉะเชิงเซาไปหนองบัวลำพูแล้วมันจะเดินไปยังไงอะลุงเอ้ย

รู้จักบ้างเนี่ยนะลุงสมยศกัญญาสายนะฮะ
กู้ภัยตรวจสอบแล้วดูข้อมูลต่าง
เออแกอยู่หนองบัวลำพูจริงคุณผู้ชมปลายทางตามที่แกบอกจริงๆนั่นแหละ

เดี๋ยวประสานทีมงานสะพานบุญที่อยู่บ้านเดียวกันกับลุงนั่นแหละ

สักบ่ายสักสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
อะซื้อตัวให้ถึงหนองบัวลำพูเลย
แล้วก็ส่งคุณลุงสมยศขึ้นรถตอนสี่ทุ่มสี่สิบ
ตีตัวให้ไปถึงจังหวัดหนองบัวลำพู

แล้วหลังจากที่ติดต่อญาติญาติรับทราบแล้ว

แล้วเมื่อเช้าเนี่ยญาติก็ไปรออยู่ที่ปลายทางที่บขสหนองบัวลำพู
หวังว่าลุงจะไปสู่อ้อมอกอ้อมกอดของญาติญาติด้วยความอบอุ่น

ใครทำเขาหรือเขามีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาถึงครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ชื่นชมกู้ภัยด้วยที่ช่วย ส่งกลับบ้านแบบ ปลอดภัยนะคะครับขอบคุณมากๆอืม